คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับของการเริ่มต้นในการจัดงานมหากรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ทำให้หลายคนเดินทางมาเข้าคิวตั้งแต่งานยังไม่เริ่มค่ะ
ประชาชนที่ต้องการหาซื้อหนังสือ
บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ
และพระบรมราชวาสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษมาเข้าคิวเพื่อที่จะรอเข้างาน
มหากรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง
ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจมาก่อนเวลาเปิดงาน สอง ชั่วโมงค่ะ
โดยหลังเปิดให้เข้างานแล้วประชาชนส่วนใหญ่
ไปซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับในหลวงราชการที่๙
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสำรวจบูธหนังสือจากสำนักพิมพ์ต่างภายในงานพบว่า
แทบทุกบูธจะจัดโซนหนังสือแนะนำที่เกี่ยวกับในหลวงราชการที่เก้าไว้หน้าร้าน
เพื่อให้ประชาชนเลือกสรรได้ง่ายขึ้นในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดร้อยละสิบห้า
โดยส่วนใหญ่จะเน้นที่มีพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้าและหนังสือที่ออกใหม่
อย่างสถิตณสวงสวรรค์นิรันดิ์ที่รวบรวมข้อมูลงานพระราชพิธีพระบรมศพ
จดหมายเก่าและเอกสารต่างที่เป็นประเพณีโบราณ
เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษา
ก็คืออยากจะร่วมถวายอะไรนะคะแล้วก็ส่งเสด็จสู่สวงสวรรค์ท่าน
ก็จัดมุมพิเศษสำหรับในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยเฉพาะ
คาดว่าน่าจะได้รับการสนใจอย่างมาก
ทรงรูปใหญ่สามารถเอาไปอัดกรอบได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางเราก็มีหมด มีทั้งหนังสือมีทั้งโปสเตอร์
วิรุณยะโสธรชาวกรุงเทพมหานคร
วันนี้ตั้งใจมาหาซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับพระราชประวัติในหลวงราชการที่เก้า

ที่ได้มีโอกาสถวายงานโครงการแก้มลิงที่เขตบางขุนเทียน
หนังสือเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านตลอดเวลา
ก็อยากได้ไว้เป็นที่ละลึก
ซึ่งครั้งหนึ่งเราเคยรับรายการ
ซึ่งเคยเป็นทำงานร่วมกับท่านคือโครงการแก้มลิงอย่างนี้
เราก็อยากจะหาหนังสืออันนั้นมาเก็บไว้เพื่อจะได้ดูความหลัง
เก็บไว้แล้วก็ให้เก็บไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูได้เห็นได้ทราบประวัติต่าง
ที่ท่านทำไว้จากหนังสือที่เราคัดเลือกมา
จากนี้หนังสือหลักคำสอนต่างของในหลวงรัชกาลที่เก้าสำหรับเด็ก
เป็นอีกเล่มที่บรรดาผู้ปกครองนิยมซื้อไปสอนลูกหลาน
ให้เดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงอย่างหนังสือเพียงพอเพื่อพอเพียง
มุ่งสอนเด็กให้รู้จักการประหยัดอดออมและซื่อสัตว์
ประชาชนที่สนใจหาซื้อหนังสืออันทรงคุณค่าที่เกี่ยวกับในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
สามารถเดินทางมาได้ที่งานมหากรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เวลา สิบ โมงจนไปถึงเวลา สาม ทุ่มค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์